ตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นกับบ้านของคุณแม่ตำรวจท่านหนึ่ง

มีรถส่งของมาส่งของในหมู่บ้านครับ
พอส่งของเสร็จรถกระบะส่งของพยายามจะถอย
ถอยเพื่อจะกลับรถในซอยซึ่งซอยค่อนข้างแคบ
แล้วไปชนกับประตูรั้วบ้านของคุณแม่ตำรวจ

เตือนแล้วบอกแล้วว่ากลับไม่ได้กลับไม่ได้
แต่คุณยังฝืนกลับรถแบบนี้ประตูเป็นรอยพังเสียหาย
เท่านั้นแหละฮะโดนคนขับรถส่งของ

ช่วงหลังเมื่อกี้ที่ดูดเสียงนี่คือคำด่าจากคนขับรถกระบะที่เอาของมาส่งนะฮะ

พี่มิวว่าพี่มิวขับไม่ค่อยเก่งนะก็จะรู้สึกว่ามันยากมาก ใช่ไหม
ถ้ารถเรายาวเนี่ยหน้ายาวท้ายยาวก็ยิ่งยากนะมันกะยากเหมือนกัน
ถ้าง่ายสุดเนี่ยก็เหมือนกับป้าที่เขาอยู่ในคลิปบอกว่า
ทำไมไม่ถอยออกไปล่ะกลับตรงนี้มันยากนะ
แล้วเนี่ยชนประตูเนี่ยประตูเสียหายเลยเนี่ย
คนขับรถที่เอาของมาส่งเนี่ย ก็บอกว่าก็กลับได้เนี่ยนี่ไงกลับแล้ว
แล้วก็ด่าส่งท้ายมาอีกด้วยครับเป็นคำหยาบทั้งนั้นเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณป้าพัชระอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
เป็นอดีตคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งครับย่านบางปู
และเป็นคุณแม่ของพันธุ์ตำรวจเอกธนกฤษรวยอารีครับ
เป็นผู้กำกับการสพนมะโมงที่จังหวัดชัยนาธ
โดยคุณป้าพัชระเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อ สิบสาม ตุลา
ประตูรั้วประตูนี้แหละครับที่โดนกระบะคันเมื่อกี้ถอยมาชน
แล้วมันจะมีร่องรอยความเสียหายเกิดขึ้นอยู่ที่ประตูรั้วด้วย
คุณป้าบอกว่าออกไปซื้อของกำลังเดินกลับเข้ามาที่บ้าน
เนี่ยฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ประตูรั้วมันก็จะเป็นรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับ

คือกำลังเดินกลับเข้ามาที่บ้านเห็นแล้วว่ามีกระบะเนี่ยเขาเอาของมาส่ง
คนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีกำลังกลับรถเลยเนี่ยฮะ
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่แบบนี้
ก็พยายามเตือนว่าตรงนี้มันกลับไม่ได้นะ
นั่นไงตอนที่คุณป้าเดินมาแล้วอ้อมรถไปมันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้
คนขับไม่ยอมฟังครับก็ถอยไปถอยมาชนประตูบ้านเขาให้
ก็เลยตะโกนบอกไปว่าอ่านั่นไงชนประตูแล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามันกลับไม่ได้
คนขับรถกระบะที่เอาของมาส่งด่าสวนกลับมาหยาบคล้ายครับ

ด่าไม่พอพี่มิ้วคุณผู้ชม ท้าด้วย อื
จดทะเบียนรถไปเลยไปแจ้งความเลย
แล้วก็ขับรถออกไปเฉยเลยครับ ค่ะ
ลองฟังคุณป้าเล่าเพิ่มเติมฮะ

เพิ่งจะปล้นว่าเสียหายเท่าไหร่
สองบานใช่ไหมสองสองอันอะไรนะไม่รู้เขาเรียกอะไรสองอันใช่ไหม
เธอไม่อะไรเลยเธอมาแล้วก็ซื้อก็ด่าด่าด่า
ด่าด่าบ้านข้างเขาก็ได้ยินเหมือนกัน
แล้วก็เสร็จแล้วมันก็มันก็ขับรถออกไปหน่อย
แล้วมันก็กลับมาให้ของรับ ให้ของรับป้า
ให้ของลับป้าด่าป้าอย่างนั้นอย่างนี้
จริงแล้วในวงจรปิดเลขทะเบียนก็พอจะเห็นอยู่นะฮะ

และอย่างที่บอกว่าคือคุณป้ามีลูกเป็นตำรวจ
แล้วก็เป็นถึงท่านผู้กำกับการโรงพักในพื้นที่จังหวัดชัยนาธด้วย

ผู้กำกับการสพนมะโมงจังหวัดชายนาฏ
ลูกชายของคุณป้าพัชระให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าคุณแม่ส่งคลิปมาให้ดูแล้วว่ามันเกิดอะไร ขึ้น อืม

ไม่ว่าจะเป็นบ้านใครก็ไม่ควรมาทำแบบนี้
อาชีพบริการขับรถส่งพัสดุเนี่ย
ต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ด้วย
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว

ศัพท์มาขอเจรจาอยากจะขอโทษขอโพยครับ สุดท้ายตำรวจบอกเลยครับ ว่าอืม

นะเพราะถ้าหากว่ามีใครสักคนมาด่าหยาบคายด่าพ่อด่าแม่ของคุณแบบ
บริษัทที่มีพนักงานส่งพัสดุต่างๆนะครับควรจะต้องเน้นย้ำ
แล้วก็ฝึกอบรมอยู่บ่อยเพิ่มทักษะ
ทั้ง skill การทำงานแล้วก็ อี คิว ด้วย
การควบคุมอารมณ์วุฒิภาวะทางอารมณ์สำคัญมากเลยอะ
เนี่ยฮะถ้าฟังคำเตือนแต่แรก